คือนักเรียนเนี่ยนั่งรถจะไปโรงเรียนนะครับเป็นลักษณะของรถโรงเรียนประจำทาง
กระเป๋าหล่น กระเป๋าหล่นเสร็จปั๊บคนขับจอดเหมือนจะดีไหม

เองลงไปเก็บแล้วเองก็หารถคันใหม่ไปโรงเรียนเลยละกัน

นี่ครับคุณผู้ชมครับคลิปและเหตุการณ์นี้
เอามาโพสต์โดยบอกว่าทำแบบนี้ไม่น่ารักเลยนะครับ
นี่มุ่งหน้าปักทงชัยนะครับ
ขับรถตามรถรับส่งนักเรียนมา
เห็นกระเป๋านักเรียนหล่นแล้วหล่นจากรถเห็นแล้วเห็นแต่กระเป๋า
ก็จอดลงไปเก็บ เดี๋ยวคิดว่าจะขับรถไปส่งคืน
แต่ขับรถไปสักพักอ้าวเจอลูกเสือเดินมา
นี่ลูกเสือคิดว่าเป็นเจ้าของกระเป๋าแน่
แล้วก็จอดรถรับขึ้นรถมานะครับ
แล้วก็คุยแล้วก็ถามอ้าวเป็นเจ้าของกระเป๋าจริงนะฮะ
มันเป็นยังไงมาไงลูกอ๋อ
ผมขอคนขับรถลงมาเก็บกระเป๋าครับ
แล้วคนขับรถก็บอกว่าก็หารถคันใหม่
ไปโรงเรียนเลยก็แล้วกัน นั่นโอ้โห
โอ้คุณผู้ชมไม่ควรจะปล่อยเด็กทิ้งไว้ริมถนนแบบนี้
ปากทงชัยเนี่ยผมไปบ่อยนะครับ
ผมชอบไปด้วยเพราะอากาศดีเคยไปทำข่าวอยู่บ่อย
โอ้ย รถเนี่ยถ้าวิ่งมันก็มีแต่รถใหญ่
ไอ้รถที่จะเป็นรถประจำทางรถมารับเด็กไปอะไรอย่างเงี้ย
มันน้อยจะนานจะผ่านมาทำอย่างนี้ได้ยังไงอะ
นะฮะเนี่ยครับเจ้าของคลิปเขาพาน้องส่งถึงโรงเรียนเรียบร้อย
ไม่ต้องห่วงนะครับ แม่ถ้าลูกเขาแม่เกิดอันตรายไปจะทำยังไง อืม